ฟีฟ่าเดย์แมตช์อุ่นเครื่องสะเทือนเอเชีย
กับการโคจรมาพบกันครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี
ระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาติเกาหลีใต้
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้

สามสิบสอง สนับสนุนโดย